จากกรณีฆ่าเซลล์สาวขายปุ๋ยแล้วก็กว่าจะพบศพนี่คือผ่านมานานกว่าสามปี
เพราะว่าถูกจมอยู่ใต้น้ำพร้อมกับรถเนี่ย
สารอนุมัติหมายจับเสียหายฐานฆ่าสาวคนนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าตำรวจไปจับกลุ่มเสียหายเพื่อนคนสนิทนี้ได้แล้วค่ะ
หลังจากที่หลบหนีไปที่จังหวัดชนบุรีแล้วก็วกกลับมาที่โรงงานปุ๋ยในจังหวัดสระบุรีค่ะ
ความคืบหน้ากรณีพบศพนางสาวกลิ่นเกษรวงสิงอายุ สามสิบหก ปี
เซลล์ขายปุ๋ยเสียชีวิตอยู่ภายในรถเก๋งยี่ห้อนิสสันพาวซ่า
ทะเบียน สี่ กท หกสามสี่แปด กรุงเทพในคลองน้ำชัยนาทป่าสักเป็นเวลานาน สาม ปี
จนเหลือแค่เพียงโครงกระดูกนะคะสภาพศพเนี่ยถูกห่อผ้ามีเทปปิดปาก
รวมทั้งเกียร์รถก็ค้างอยู่ที่ตัวเอ็น เมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
ตำรวจภูธรภาคหนึ่งพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจค้นบริษัทโกดังเก็บปุ๋ยของนายสันติจึงทองดีหรือเสี่ยไฮเพื่อนคนสนิทในอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพบกับตัวเสี่ยไฮและนายนิวัฒน์เฉลิมวัฒน์หรือแจ็คคนขับรถด้วย
แต่ว่าเนื่องจากตอนนั้นมันไม่มีหมายจับก็เพียงแค่ไปสอบถามถึงเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุ
แต่ต่อมาสารจังหวัดสระบุรีออกหมายจับผู้ต้องหาสองคนก็คือนายสันติหรือเสียหายและนายนิวัฒน์ด้วย
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แต่ว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนไว้ตัวทันหลบหนีไปนะคะหลังจากที่ถูกออกหมายจับ
กระทั่งล่าสุดวันนี้เองช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานี้ค่ะ
มีรายงานว่าตำรวจสืบสวนภูธรจังหวัดสระบุรีติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนได้แล้วที่โกดังเก็บปุ๋ยของนายสันติหรือเสี่ยไฮ้
หลังจากทั้งสองหลบหนีไปกบดานที่จังหวัดชลบุรี แล้วก็กลับมาที่โกดังเก็บปุ๋ยที่จังหวัดสระบุรีอีกครั้ง
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะ
ก็พูดถึงมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุฆาตกรรมครั้งนี้น่าจะเป็นเรื่องชู้สาว
ส่วนเรื่องรายละเอียดอยู่ระหว่างการสอบปากคำนะคะ ฟังเสียงของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งหน่อยค่ะ แต่จากการ สอบปากคำของญาติญาติก็บอกว่าก็มีเหตุ ทะเลาะกันนะ
เรื่องไม่พอใจเรื่องอะไรก็หลายเรื่อง อาจจะเรื่อง คนตายไปติด มีกิ๊กมีคนอื่นอะไรเงี้ย เรื่องชู้สาว
ชัดเจนที่จะเอาผิดผู้ต้องหาทั้งสองคนได้
เพราะว่าหลักฐานทั้งหมดมันเชื่อมโยงมายังผู้ต้องหาทั้งสองชัดเจนเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลพยานวัตถุพยานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เก็บได้จากห้องพักผู้ต้องหา
แล้วก็ภายในรถที่จมน้ำอยู่ถึงสามปีก็พบด้วย
ตอนนี้นะคะชุดจับกลุ่มเขานำตัวนายสันติหรือเสียหายและนายนิวัฒน์เนี่ย
ไปสอบปากคำที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี
และเตรียมนำตัวมาแถลงข่าวที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งวันพรุ่งนี้ค่ะ